พาคุณผู้ชมไปตลอดเที่ยวกันต่อเลยดีกว่า
ช่วงนี้เนี่ยนะดอกไม้มันก็บานสะพรั่งหลายพื้นที่
ทั้งดอกนางพญาเสือโครงเองแล้วก็เล่าไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าวันนี้ค่ะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งดอกไม้
นั่นก็คือดอกชมพูพันทิพย์หรือตาเบบูย่า

อยู่ที่มเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน

มีทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ต้นแน่
อยู่ภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสน
ก็เริ่มแล้วทยอยออกดอกบานขึ้นแล้วอย่างสวยงาม
โดยเฉพาะเส้นทางสายถนนวัฒนาเสถียรสวัสดิ์
บริเวณหน้าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะคะ
บริเวณนี้ทุกปีก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
เข้ามาชมความสวยงามแล้วก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
นี่เป็นเด็กน้องนักเรียนอนุบาลโรงเรียนสาธิตเกษตร

สนุกสนานกันไปนะคะเพราะว่าถนนสายนี้เนี่ยกลายเป็นสีชมพูทั้งเส้นเลย

ซึ่งดอกชมพูพันทิพย์ก็จะเบ่งบานออกมาให้เข้ามาถ่ายภาพ
ให้มาชมความงดงามได้สองช่วง
ช่วงแรกก็คือตั้งแต่ประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ก็จะออกดอกบ้างแล้วเป็นบางส่วนแต่ยังไม่ครบทุกต้นนะ
แล้วก็จะยาวไปจนถึงปลายเดือนมกราคมเลย
ช่วงที่สองค่ะเป็นช่วงที่ดอกชมพูพันทิพย์บานสะพรั่ง
คาดว่าจะเริ่มตั้งแต่ประมาณวันที่ห้ากุมภาพันธ์ถึงสิบห้ามีนาคมเลยค่ะ
โอ้โหดูภาพสิครับเหมือนกับ สีชมพูแบบอยู่ในเกาหลีอะไรอย่าง
เกาหลีญี่ปุ่นสิสากุระนะเหมือนเดินอยู่ในทุ่งดอกสกุระนะ
คือโรแมนติกมากเพราะว่าที่นี่บางท่านเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันด้วยก็มีนะคะ
แล้วก็นักวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เตรียมจะทำการวิจัย
กำหนดวันที่ออกดอกที่แน่นอนกันอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีการแจ้งให้นักท่องเที่ยวทราบล่วงหน้าประมาณสองสัปดาห์
คุณผู้ชมก็เข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้สำหรับใครที่สนใจจะไปนะ
ไซต์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยค่ะ